สาวในวงการบันเทิงเนี่ยหลายคนเนี่ยแซ่บแซ่บมากๆเลยนะคะ
โดยเฉพาะเวลาที่เขามากันเป็นคู่ ใช่
มากันเป็นคู่เพื่อนซีเนี่ยต้องเรียกเลยว่า
เป็นคู่เพื่อนซีสาวแซ่บนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะเราเลยมีแฟชั่นของคู่เพื่อนซีเนี่ยมาให้ดูกันเลย

สองเพื่อนซีที่มีตำแหน่งการันตีความแซ่บอย่างคู่นี้
ขอจัดลุคสุดเปรี้ยวนะคะที่ทำเอานุ่มๆเห็นแล้วต้องเหลียวหลังมองตามเลยค่ะ

เคยแอบเห็นคุณเชอรี่มีด้วย นี่ฉันจะบอกว่ากางเกงทรงเนี้ย
เสื้อผ้าทรงเนี้ยดิฉัน มีแล้วคือใส่ง่ายมากที่ สำคัญถอดง่ายกว่า เออ ถอดไปซักค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อ่า ถอดไปทำอะไรคะอ๋อ ค่ะ ต้องบอกว่าหุ่นไม่ดีจริง ๆ ใส่ไม่ได้นะคะ แล้ว ก็ต้องยอมรับเลยว่าคู่นี้เนี่ยเขาขึ้น ค่ะ
ชื่อเรื่องหุ่นเอวบางร่างน้อยขายาวนะคะ
ตำแหน่งของทั้งคู่เลยค่ะยังไม่หมดแค่คู่นี้นะคะ
ยังมีอีกคู่นึงเพื่อนซีเหมือนกันสาวติช่าและสาวจุ๊กกรูนั่นเองค่ะ
สองคนนี้นะคะโอ้โหเวลาไปทะเลคุณเชอรี่ดูเลย

เวลาไปทะเลด้วยกันนะคะไม่ได้มีแค่ความแซ่บ
ต่อให้จะเปลี่ยนมาในลุคมิดชิดขึ้นมาหน่อยเนี่ย
ก็ไม่สามารถปกปิดความแซ่บของทั้งคู่ได้เลย
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์จากคลิปกันเลยค่ะ
โอ้โหไม่รู้จะทำท่าไหนเลย

เออลองหาเพื่อนดูนะคุณแล้วเต้นอัดคลิปเป็นแพ็คคู่แบบนี้